ติดตามข่าวกันต่อเลยคุณผู้ชมนะฮะเดี๋ยวจะมาดูเหตุการณ์นี้ด้านหลังเรา
ใช่ โอ้โหล่าหนุ่มเมายาข้ามจังหวัดนะครับ นะฮะแต่ว่าข่าวในช่วงนี้มาเริ่มต้นดูความเดือดร้อนของชาวบ้านที่พัทยาก่อน ค่ะ
หน้านี้มันมีแต่เรื่องของเด็กแว้นขับรถเสียงดังคราวนี้ต่างชาติมาแว้นเอง
มาขับรถเสียงดังไม่หวัดไม่ไหวก็เลยถ่ายคลิปมาฟ้องโซเชียลแบบนี้ครับ
อะไรกันครับเนี่ย หน้าป้อมตำรวจเลย
ที่อยู่ในพื้นที่ก็ทนไม่ไหวเหมือนกัน
โวยวายเบิ้ลเครื่องบีดแตรกันทั่วเมืองแบบนี้
ไปดูแลกันหน่อยนะฮะล่าสุดทีมข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ก็ไปเจอกลุ่มนักท่องเที่ยวซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นชาวตะวันออกกลางนะครับ
รวมตัวกันเช่ารถมาก็มาซิ่งอยู่อันนี้
เขาเรียกว่าซอยโรงแรมวีซีแล้วก็ซอยเย็นสบายแถวพัทยาใต้นะฮะ
ก็เป็นที่เขาไปพักอยู่กันในซอยนี้เขาเป็นศูนย์รวมของชาวตะวันออกกลาง
มีทั้งทางฝั่งอาหลับทั้งฝั่งคูเวทก็ไปเที่ยวกัน
แล้วก็จะมีการปิดซอยขี่รถเร่งเครื่องกันบีดแตรเสียงดัง
แล้วก็มีการจอดแบบกีดขวางการจราจรด้วยขับรถก็ค่อนข้างเร็วแล้ว
ก็แน่นอนส่งผลกระทบกับชาวบ้านในพื้นที่ถึงแม้อยากจะให้มีคนมาเที่ยวอะไรก็ตามที
แต่ว่าเดือดร้อนจากเสียงเบิ้ลเครื่องเสียงดังแล้วก็เสียงแตรด้วย
อยากให้ตำรวจไปตรวจสอบกวดขันกันหน่อยนะครับ
อะทีนี้มันมีความคืบหน้าเข้ามาเพราะ ว่าทีมข่าวของเราเนี่ยนะฮะไปสอบถามวินใช่ ค่ะ
พี่วินรับจ้างบอกว่าโอ๊ยก็เพิ่งจะเห็นนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้มาแวนซิ่งไม่นานมานี้แหละ
หลังจากอะไรเปิดประเทศนี่แหละหลังจากรัฐบาลเปิดประเทศให้กับต่างชาติมาเที่ยวได้
คนก็เริ่มกลับมาเที่ยวแล้วพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เนี่ยนะ
เขาจะรวมกลุ่มกันไปกันหลายคนขี่รถประมาทหวาดเสียวเลี้ยวทีก็เลี้ยวกันเป็นกลุ่ม
จะจอดก็จอดทันทีไม่ได้เปิดฟงเปิดไฟอะไรชาวบ้านระแวกนี้เนี่ยรู้กันดี
แล้วก็อยากให้ตำรวจเนี่ยมากวดขันให้มากขึ้นด้วยนะครับ
ไปถามตำรวจหน่อยตำรวจสพเมืองพัทยาก็บอกว่ามีการกวดขันแล้วป้องกันปรับรามกันแล้วจับกลุ่มกันไปแล้วก็มี
นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยมีพฤติกรรมแบบนี้ก็โดนจับเป็นประจำแหละ
พฤติกรรมการขับขี่ประมาทหวาดเสียวเนี่ยนะฮะก็ไม่ได้เป็นทุกรายกันไปนะฮะ
ตำรวจก็ฝากเน้นย้ำไปถึงผู้ประกอบการที่ปล่อยให้เช่ารถเก็บหลักฐานคนเช่าด้วย
เกิดว่าเขาทำผิดอะไรจะได้สามารถติดตามจับตัวได้
ตำรวจยืนยันว่าไม่ได้มีการปล่อยปะละเลย
แล้วผู้ประกอบการเองก็ไม่ควรจะปล่อยให้คนที่ไม่มีพาสปอร์ต

เพราะว่าผู้ประกอบการก็ถือว่ามีความผิดตามกฎหมายด้วย
ใช่ก็ต้องตรวจสอบให้หมดตรวจสอบให้ดีเหมือนกันนะคะ ถูกต้องครับ